ขยับจากอุดรมาจังหวัดเลยแล้วกัน
ภาคอีสานนี้เขาก็มีของกินดีเด็ดนะคะ

แต่ว่าเป็นการเอาทุเรียนจันทร์มาขายที่เลย
คนเลยเขาชอบทุเรียนจานกันเยอะเลยทีเดียว
คือขึ้นชื่ออยู่แล้วที่จันทบุรีนะครับ
ถูกต้องเขาก็ขนมาเป็นรถกระบะแบบนี้แล้วคุณ
ทุเรียนแต่ละลูกนะลูกมันใหญ่มาก
ลูกหนึ่งสี่ห้าโลเลยนะคะ
บรรยากาศบริเวณที่เขาตั้งรถขายทุเรียนหมอนทองนี้นะ

โดยนายสมคิตสงเพชรพี่คนนี้แหละ
ไปซื้อทุเรียนหมอนทองที่จันทบุรีมาขายตรงนี้เสมอ
ไปครั้งหนึ่งจะเหมามาครั้งละสิบตัน โอ้โหนับเป็นลูกก็ สองพันสามร้อย ลูกเลยนะคะ
โอ้คงนับไม่ไหวนะเป็นลูกอะเยอะจัง ก็นั่นแหละขายไปเรื่อยก็จะเช็คไง
เช็คยอดไงคะแต่ละลูกนี่คัดมาเลยเนื้อแน่น สี่ถึงห้า กิโลกรัม
ขายหมดห้าวันก็ไปรับมาใหม่แบบเนี้ย ที่ร้านเนี่ยนะคะก็ขายให้กับลูกค้า
ใครอยากได้ไปเป็นลูกก็เอาไปหรือว่าใครอยากจะให้ปอกให้แกะตรงนั้นก็ทำได้เลยค่ะ
ทำให้จัดให้เป็นบริการที่ดีเลยล่ะ ลูกหนึ่งนี่นะคะก็มีหลายโลถูกไหม ครับ
ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทลูกค้าก็แวะเวียนมาไม่ขาดสายนะคะ
วันวันหนึ่งพี่เขาขายได้ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัมเลยค่ะคุณ
ต้องบอกว่าเอกลักษณ์ร้านนี้ก็คือว่าฉันขายเฉพาะหมอนทองเท่านั้น
เฉพาะหมอนทอง เอาพันธุ์นี้เท่านั้นเลยเพราะว่าถูกใจคนเมืองเลยเป็นที่สุดนะคะ
ครับ มาปีนี้ขนาดว่าทุเรียนเนี่ยแพงกว่าปีที่แล้ว แต่คนที่เขาชื่นชอบทุเรียนก็ไม่ลดละ อืม
ยังไงฉันต้องขอแวะซื้อแวะกินให้ได้ก็มาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะไปกินทุเรียนหมอนทองภูใหญ่ยิ่งกว่าฝ่ามือแบบนี้นะ ใหญ่จริงนะ
เขาขายนะเขาขายอยู่ที่แยกไฟแดงบ้านเด่นสพด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายค่ะ
ก็แวะเวียนไปได้ขายตั้งแต่แปดโมงเช้ายันหกโมงเย็น
ใครที่ชอบทานทุเรียนหมอนทองผมแนะนำหน่อยแล้วกันบางคนไปเลือกซื้อนะครับ
ไปเจอกับที่มันไม่มีคุณภาพเนี่ย ดู ตามภาพ ไปนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นคือวิธีการเลือกทุเรียนหมอนทองเนี่ย ใช่ มัน เน่าหรือเปล่า ค่ะ
ดูที่ผิวภายนอกไม่ต้องไปเคาะตามพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเคาะกัน ไม่ต้องไม่ต้องนี่ดูตรงผิว ไม่ต้องเหรอไม่ต้องป๊อกป๊อก
ดูตรงหนามเนี่ยหนามทุเรียนเนี่ยมันจะต้องแห้งจนไหม้มีสีน้ำตาลถึงสีเหลืองทองเนี่ย
แบบนี้ ถึงชื่อว่าเป็นทุเรียนหมอนทอง นิดนึง ที่มันพร้อมจะทานแล้ว คือมันจะพร้อมทานแล้วไงน้องนิวนาว
คือถ้ามันเป็นสีแบบสีไหม้เนี่ยเป็นสีแบบไม่ไหม้ตรงปลายหนามมันเนี่ยทานได้แน่นอน
คือปลายปลายนิดเดียวใช่ไหมไม่ได้ไหม้หมดทั้งลูก ไม่ใช่ไหม้ทั้งลูก ตรงปลายมันตรงหนามมัน เป็นวิธีสังเกต สีมันดูแบบ หน่อย
เป็นวิธีการสังเกตเพราะว่าหลายคนช่วงนี้พอถึงหน้าทุเรียนมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า
ไปซื้อมาแล้วทุเรียนมันได้คุณภาพอะไรแบบนั้น ทุเรียนเน่าบ้าง
ใช่แล้วบางทีไปเชื่อพ่อค้าแม่ค้าบางร้านบางที่เขาขายบางทีเขาก็ไม่ได้ดูดีนะ
เราลองดูก่อนสังเกตก่อนเป็นวิธีสังเกตง่ายที่เราควรจะต้องดูเองนะครับ